ไปดูเรื่องของโควิดสิบเก้ามันส่งผลกระทบทุกอาชีพ
ต้องบอกแบบนี้ทุก อาชีพได้รับผลกระทบ ใช่ค่ะครับ
แต่บางทีเนี่ยไอ้วิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสนะครับ
หนุ่มหมอลำหมอลำซิ่งเนี่ยเจอพิษโควิดสิบเก้ากลับบ้านครับ
เพราะร้านปิดนะฮะร้านปิดไปขายผัดไทยสูตรแม่บอกนะ
โอ้โห ขายห้าเดือนคุณรู้ไหม
ต้องขยายสาขาตอนนี้เพิ่มไปสามสาขาแล้วนะ
ห้าเดือนสามสาขา ค่ะ ไม่ธรรมดาครับ
ทีมข่าวไปที่ตลาดนี้ครับตลาดสอนงนุษย์บ้านหนองตูม
ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีครับ
หลังจากทราบว่ามีหนุ่มนักร้องหมอลำซิ่ง
มาเปิดแผงขายผัดไทยสูตรโบราณ
ราคาเนี่ยเขาบอกแสนประหยัดห่อละยี่สิบบาทเท่านั้น
ในชื่อผัดไทยอามอนนะครับ
นายภูภูมิเรืองเดชเจ้าของร้านเนี่ยเล่าบอกว่า
เหตุที่ต้องผันชีวิตจากนักร้องหมอลำซิ่ง
ในร้านอาหารอีสานชื่อดังที่กรุงเทพมหานคร
มาเป็นพ่อค้าผัดไทยเนี่ยเพราะโดนพิษโควิดสิบเก้า
ทำให้ร้านอาหารปิดให้บริการครับแล้วก็
ยังไม่มีใครมาติดต่อว่าจ้างไปแสดง
จึงเดินทางกลับบ้านเกิดแล้วมาเอาสูตร
ผัดไทยโบราณที่แม่เคยทำขายตัวเขาเองเนี่ย
เอามาปรับปรุงสูตรนิดหน่อยขายราคาถูก
ห่อละยี่สิบเขาบอกว่า
ได้กำไรเนี่ยห่อละห้าบาทแต่ว่า
อยากจะได้ขายในปริมาณมากนะครับ
ลูกค้าจะได้อิ่มอร่อยในราคาที่จับต้องได้
หากค่าใช้จ่ายในแต่ละวันนะครับจะเหลือกำไร
วันละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
โอ้เยอะอยู่นะฮะขณะนี้ขายมาห้าเดือนแล้ว
ปรากฏว่าขายดีมากต้องเปิดสาขาเพิ่ม
อีกสามสาขาที่ตลาดแม่ยุพินตลาดสด
บ้านหนองบุแล้วก็ตลาดสอนงนุษย์นี่แหละฮะ
เจ้าของร้านย้ำนะครับว่าแหมโห
ดูสิ คือ ประมาณว่า
ขายของน่าดูเขาบอกว่าถ้าใครได้กินแล้ว
จะติดใจในรสชาติอย่างแน่นอน
เพราะผัดไทยสูตรโบราณนี้เนี่ยวัตถุดิบมีคุณภาพทั้งนั้น
ใส่ลงไปในกระทะตามสูตรแล้วลงมือผัดให้เข้ากัน

เอาไปห่อวางเรียงกันบนแผง
รอลูกค้าที่มาจ่ายตลาดแล้วก็ซื้อกลับไปกินบ้าน
เพราะว่ากลิ่นมันหอมเตะจมูกไปทั่วตลาดเลยนะครับ

บ่ายสองถึงทุ่มหนึ่ง กี่ชั่วโมงเองอะ
ใช่ครับถ้าไม่ติดงานเหมาข้างนอกนะ
ถ้าใครเขาจัดงานจัดอะไรบางทีเขาเอาไปออกร้าน
ใช่ไปออกร้านอร่อยเนอะ
ติดอกติดใจกันไปราคาไม่แพงด้วย

มายึดอาชีพผัดไทยเขาควรจะทูอินวัน
ผัดไทยไปด้วยแล้วก็หมอลำซิ่งไปด้วย

ได้สองเมนูแล้วท้องร้องหนักมากตอนนี้